คุณผู้ชมครับนี่ก็ต้องไล่ติดตามจับกลุ่มตัวเหมือนกันนะครับ
สำหรับสำหรับชายที่โหดเยี่ยมนะฮะชื่อว่านายสาโรธโหมดมณี
อายุสามสิบแปดปีก่อเหตุยิงภรรยาตัวเองจนเสียชีวิต
เหตุการณ์เกิดขึ้นตีสองที่ผ่านมาครับในบ้านพักตะบนวังมะนาว
อำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีนี่ฮะผู้ตายเนี่ยอยู่กับลูกสาวนะ
แต่ว่าลูกสาวเขาเป็นลูกกับสามีเก่านะครับ ผู้ตายชื่อนางรันจวน
ทิพย์วงอายุสามสิบเจ็ด ถูกยิงเข้าที่ลำคอด้านหน้าหนึ่งนัด
กระสุนทะลุไหล่ด้านซ้ายนะครับแต่ออกไปในสามรูเลยนะ
นัดเดียวบาดเจ็บสาหัสแล้วก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลปากท่อ
คนที่ก่อเหตุก็คือสามีของผู้ตายชื่อนายสารโรธโหมดมณีอายุสามสิบแปด
ตอนนี้ยังหลบหนีอยู่นะครับ นางสาวจุธารัฐ อายุยี่สิบ
เป็นลูกสาวของผู้ตายแต่เป็นกับสามีเก่านะ
บ้านถูกโจรงัดตู้เก็บของก็ถูกงัดออกไป
แล้วก็ขโมยสร้อยคอทองคำน้ำหนักสองบาทไป
ค่ะนะฮะเป็นสร้อยของแม่ไปแจ้งความไว้ที่สพปากท่อ
ตอนนั้นก็สงสัยอยู่ว่านายสาโรธสามีใหม่ของแม่เป็น
คนขโมยไปเพราะว่าปกติแล้วนายสาโรธก็เป็นคนที่ชอบทำตัวเป็นนักเลง
ชอบเล่นวัวชนวัวลานนี่ฮะคนนี้ครับ แล้วที่สุดแล้วก็จริงนะครับ
พอไปแจ้งความนายสาโรธก็มายอมรับว่าเขาขโมยไปเองขอให้ถอนแจ้งความ
เดี๋ยวเขาจะเอาทองคำมาคืนแล้วนายสาโรธก็หายไปจากบ้าน
ร่วมครึ่งเดือนคนนี้นะครับเผื่อใครพบเห็นนะฮะ
นายสาโรธโหมดมณีอายุสามสิบแปดหายไปครึ่งเดือนเมื่อคืนนี้นายสาโรธ
กลับมาที่บ้านกลับมาถึงเดินเข้าไปในห้องไปหาแม่เขาเลย
อันนี้ลูกสาวเล่าให้ฟังนะแม่เขาก็คือนางรันจวนผู้ตาย
นายสาโรธเข้าไปหานะครับซึ่งนางรันจวนก็นอนอยู่กับลูกสาวนั่นแหละ
ก็คือนางสาวจุธารัฐนายสาโรธเรียกนางรันจวนให้ออกไปคุยกันนอกห้อง
ตอนแรกนางรันจวนไม่ยอมออกไปนายสาโรธก็เลยขู่ว่าถ้าไม่ออกมาเดี๋ยวยิง
เอาปืนมาด้วย ตอนนั้นนางสาวจุธารัฐบอกว่าก็ลุกขึ้นมาเปิดไฟ
แล้วก็หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาบอกว่าจะโทรแจ้งตำรวจนายสาโรธเห็นว่า
โทรศัพท์มือถือขึ้นมาจะโทรแจ้งตำรวจ ก็ขู่เลยว่าถ้าโทรก็ยิงนะ
ชักปืนออกมาขู่นะครับแล้วก็ยึดโทรศัพท์มือถือของสองแม่ลูกไปเก็บเอาไว้
นางรันจวนต้องตกลงที่จะไปคุยด้วยครับโดยนายสาโรธ ได้ นางรันจวนเนี่ย
ให้ขึ้นไปคุยบนชั้นบนของบ้าน แต่ต้องให้นายสาโรธเอากระสุนออกจากปืนก่อน
นายสารสก็ยอมนะครับเอากระสุนออกวางไว้ข้างล่างแล้วก็ขึ้นไปคุยข้างบนบ้าน
คุยได้ไม่นานก็กลับลงมาข้างล่างกัน ก็ลูกสาวบอกว่าก็เห็นคุยกันต่อ
ก็ดูแล้วก็เหมือนกับจะไม่มีเหตุรุนแรงอะไร แล้วนางรันจวนก็คืนกระสุนปืนให้กับนายสาโรธ
ก็เหมือนกับน่าจะเคลียร์กันแล้ว แล้วก็ไปคุยกันต่อที่หน้าบ้าน
แต่คราวนี้ที่หน้าบ้านเนี่ย คุยนานสี่สิบนาทีนานจนผิดปกติ
แล้วเสียงก็เริ่มดังขึ้นเรื่อยลูกสาวบอกว่าเอกใจมากออกมาดู
จังหวะออกมาดูนั่นแหละเห็นพอดีนะฮะเห็นจังหวะที่นายสาโรธ
ใช้ปืนยิงใส่แม่ของเธอจนล้มจมกองเลือดแล้วนายสาโรธก็รีบขี่รถ
หลบหนีไปอย่างรวดเร็ว นี่ฮะ ตอนนี้ตำรวจขออนุมัติศาลออกหมายจับแล้วนะครับ
ตำรวจสพปากท่อกำลังเร่งติดตามตัวอยู่นะครับนายสาโรธโหมดมณี
ก็สองประเด็นแล้วครับที่ตั้งประเด็นการยิงกันตายไว้นะครับ
ก็คือเรื่องของทองหรือเรื่องของทรัพย์สินอะไรที่อาจจะเจรจากันไม่ลงตัวนะครับ
แล้วอีกเรื่องหนึ่งก็อาจจะเป็นเรื่องของความหึงห่วง ค่ะ
เพราะว่าผู้ตายเองเขาก็เป็นหญิงสาวหน้าตาดีแต่เขาก็ไม่ควรจะตายใช่ไหม
คุณเอาทองเข้าไปไปขอให้เขาถอนแจ้งความเขาก็ถอนแจ้งความให้แล้ว ใช่ ครับ แล้วยังจะไปฆ่าเขาตายอีก นะคะ